พูดถึงเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
พาไปดูเหตุระทึกกับเรื่องนี้หน่อยเสี่ยโป้
ชื่อนี้พูดขึ้นมาไม่มีใครไม่รู้จัก

คนดังในแห่งเมืองโซเชียลแห่งโลกโซเชียล
เนี่ยนะคะล่าสุดไปเกิดเหตุระทึกกับเสียโป้ขึ้นนะคะ
เมื่อเขาวิ่งหนีไม่คิดชีวิตหลังจากถูกกลุ่มโจเจ้าถิ่นจากสปปลาว
นับร้อยคนเลยวิ่งมาจะรุมทำร้ายตัวเขานะคะ
และนี่แหละเป็นคลิปที่เกิดเหตุนะคะ
คลิปขณะเกิดเหตุเสียโป้นายอภิรักษ์ชัดอานนท์
คนดังในโลกโซเชียลกำลังหนี
หนีกลุ่มชายชะกันที่ตะโกนด่าทอเสียงข่มขู่
มาพร้อมพร้อมกันเลยพร้อมพยายามฝ่าวงล้อม
เพื่อจะเข้ามาทำร้ายร่างกายเสียโป้
คลิปนี้ถูกแชร์แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างล้นหลามในโลกโซเชียล
ต่อมาเสียโป้ไลฟ์สดชี้แจงพร้อมทั้งโพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิด
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวันที่ สิบ
ขณะที่เขาไปเที่ยวสถานบันเทิงฝั่งลาว
คู่ กรณี ยกพวกมา กลุ่มใหญ่นับร้อยกรู กันเข้ามาทำร้าย เผื่อพี่น้องโดนนะ
ขณะที่ฝ่ายของเสียโป้เนี่ยก็มีประมาณสิบคน
แต่ว่าในเหตุการณ์มีลูกน้องแล้วก็กาดหลายคนช่วยเหลือเอาไว้ได้
และประสานเจ้าหน้าที่พาข้ามฝั่งกลับไทยอย่างปลอดภัย

เพราะว่าถูกเหล็กขูดชาร์ปเนี่ยแทงเข้าไป
ส่วนฝ่ายตรงข้ามมีหัวแตกแล้วก็มีบาดเจ็บอีกหลายคนเหมือนกัน
สำหรับสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเสี่ยโป้ระบุ
ว่ามาจากเจ้าถิ่นที่สปปลาวเขม่นที่มีคนมาล้อมหน้าล้อมหลังเป็นจำนวนมาก
ใจว่าจะขยายอิทธิพลไปที่ฝั่งลาว
ก็เลยมีการลุมทำร้ายกันเกิดขึ้นนั่น

แบบคนที่อยู่ในผับนั้นถ้าเป็นคนท้องถิ่นคนพื้นที่ไม่พอใจ
แล้วก็ตะโกนขึ้นมาว่าถ้ากระทืบคนไทยเสียตังค์เท่าไหร่
มันก็เลยบานปลายอย่างที่เห็นนี่แหละ นะครับ ที่เห็นกัน